ประหลาดพิลึกกึกกือ

ไม่รู้ว่าตอนนี้ชาวบ้านแถวนั้นหรือคนที่ไปใช้ถนนเส้นนั้นจะตลกและขำออกหรือเปล่านะคุณ

ถนนที่มันเคยเป็นสองเลนสะพานที่มันเชื่อมต่อกันเป็นสองเลน
วันดีคืนดีเวลาขยายถนนเนี่ย
เกิดขยายถนนเป็นหกเลนสะพานตรงนั้นต้องเป็นไง

สะพานมันโอ้ย
คือถ้าเกิดว่าเป็นคน

ทำไมมันถึงพิลึกประหลาดแบบนี้ถนนก็กว้าง
แต่พอมาถึงช็อตขึ้นสะพานบีบ

มันจะเป็นคอคลอดอะไรแบบนี้เหรอ?
รถที่กำลังมากันแบบโอ้โหขับกันสบาย

ใช่คือตรงนี้มันเป็นคอขวดนะคุณผู้ชม
แล้วเรื่องนี้ค่ะอยู่ตรงไหนอะ
อยากรู้จุดตรงนี้อยู่ที่จังหวัดตราดค่ะ
คุณผู้ชมถนนสายชนรับประทานในพื้นที่หมู่หนึ่ง
บ้านเกาะตะเคียนที่ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตาก

ตราดรอเรือด้วยนะเดี๋ยวผิดที่
แล้วมันมีอยู่สองช่วงที่เขามีการขยายถนน
จากสองเลนเป็นหกเลนช่วงนึง

แต่ที่มันน่าแปลกคือไอ้จุดตรงนี้แหละสะพานข้ามคลองนี่แหละคุณ

หรือเกี่ยวกับเรื่องของการเวรคืนหรือยังไง
เพราะว่าเมื่อกี้ถ้ามองจากภาพมุมสูงนะ
ถนนขยายไม่ได้เพราะมีบ้านอยู่หรือเปล่า

เดี๋ยวฉันจะให้ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผู้ใหญ่บ้านเขาจะบอกว่าเพราะอะไรถึงติดอยู่ตรงนั้น
นักข่าวของเราลงพื้นที่เมื่อวาน
ไปดูอุ้ยถนนมันถูกขยายเป็นหกเลน
ตั้งแต่หน้าโรงเรียนท่าเรือจ้างยาว
จนถึงปากซอยลุงโพยแล้วมันก็บีบให้เหลือสองเลน

แล้วหลังจากนั้นก็ขยายกลับไปเป็นสี่เลน

ผู้ใหญ่คะผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งค่ะผู้ใหญ่ราเชนชอบรถ
บอกว่าอุ้ยเรื่องนี้นะคุณนักข่าวมันเกิดจากงบ
มันมาไม่พร้อมกันไอ้ถนนเส้นนี้นะคุณบุ๊คยังไง
ถูกขยายออกเป็นสองช่วงไงคือช่วงนึงมันขยายเป็นหกเลน
ส่วนอีกช่วงนึงขยายเป็นสี่เลน
แล้วหน่วยงานคุณบุ๊คฟังนะหน่วยงานที่รับผิดชอบอะ
คือแขวงทางหลวงชนบท ถนน ในการทำถนนขยายถนน
คนละส่วน คนละส่วนคุณขวัญคุณขวัญฟังให้ดีนะ
สะพานเนี่ยเป็นของชนรับประทานอ้าวนี่ไงของทางหลวงชนบท
กับของชลประธานผู้เกี่ยวข้องเขาก็เลยบอกว่า
งบก่อสร้างถนนน่ะมันไม่รวมสะพาน แล้วแล้วตอนนี้ค่ะ
ทางชนรับประทานเองอยู่ระหว่างทำเรื่องเบิกงบ
พอเบิกงบมาจะได้ส่งมอบสะพานให้กับแขวงทางหลวงชนบท
เพื่อดำเนินการขยายสะพานต่อไป เดี๋ยวจะมีคำถามจากประชาชนนะถาม
ว่าเวลาทำอะไรแบบนี้หน่วยงานเขาไม่คุยกันเหรอ
ไม่ปรึกษากันเหรอ หรือเวลาที่เราแซวๆกันว่าแบบ
เจ้าหน้าที่เขาไม่อ่านไลน์กลุ่มเหรอ เออ นี่แหละค่ะ ผู้ใช้ทาง
ขอให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่คุ้นเส้นทางอะ
มาถึงตรงนี้เขาจะถูกบีบบีบใช่ไหมลองฟังผู้ใหญ่ดูดีกว่าค่ะ
มันติดอะไรไอ้ตรงนั้นน่ะ ค่ะ มันติดอะไรไอ้นั่นน่ะ
บางคันเบรกไม่ทันพอมาแล้วต้องหลบอย่างเงี้ย
อย่างบางทีรถใหญ่สวนมาปุ๊บเนี่ยรถรถรถกระบะอย่างเงี้ย
มันจะไปยากอ่ามันก็จะมี อุบัติเหตุ มีเกิดขึ้นบ้างหรือยัง?
มีตรงสะพานนู้นมีแล้ว มีชนกัดเลนอะ
คนที่ไม่ไม่คุ้นทางอะเนาะที่มาจากที่อื่นอะ
ถ้าเขามาวิ่งมาดีๆปุ๊บเออมาเจอถนนแคบตรงนี้
มันก็อันตรายอันตรายครับอันตราย
กลางคืนกลางคืนก็ยิ่งอันตรายใหญ่เลย
มันอันตรายเข้าใจในสิ่งที่ ผู้ใหญ่บอกครับ
แต่ตรงนั้นที่แรกดิฉันคิดว่าเป็นบ้านคุณบุ๊ค
ว่าเจ้าของบ้านเขาไม่ให้เวรคืนหรือยังไง

คุณผู้ชมไอ้ขยายถนนก็ของทางหลวงเขารับผิดชอบใช่ไหม

เพราะว่าเป็นการรับผิดชอบของชนประธาน
และอาคารที่ยังอยู่เป็นอาคารอะไรรู้ไหมคุณ
อะไรคะอาคารประตูระบายน้ำ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่ได้ใช้งานแล้ว
ทีนี้เอาไงดีหรือทิ้งหรือว่าขยับหรือว่ายังไง
ดิฉันว่ามันต้องทำสเต็ปพร้อมกันที่เขาบอกว่าไอ้สะพานตรงนี้ที่เป็นของชลประทานใช่ไหม
เขาจะมีการจัดการตรงนี้แล้วก็เอาให้ทางหลวงเพื่อที่จะขยาย
แล้วจะลื้อไอ้ตรงนี้ออก เอออ้าวยังไงต่อล่ะฮะ
ทีนี้เดี๋ยวเราต้องตรวจสอบจากทางชมประธานอีกทีนะ ใช่ค่ะ
ชมประธานจะทำยังไงต่อกับอาคารประตูระบายน้ำที่ไม่ได้ใช้
ขยับขยายเพื่อที่จะให้ถนนมันขยายตามไปด้วยดีไหม
อืมนี่แหละไปคุยกับชาวบ้านด้วยนะชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้ชินแล้วนะคะ
ใช่คนแถวนี้เขารู้กันสะพานเอวคอดเอวกิวแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนต่างถิ่นต้องระวังในการขับขี่นะ
แล้วถามว่าตอนนี้เขามีอะไรเมื่อกี้ผู้ใหญ่บอกอะไรนะ
คนชนกาดเร็วใช่ไหมเขามีกาดเร็วกั้นอยู่แต่บางคนไม่รู้จริงอะ
สิ่งที่เขาทำได้คือติดไฟกระพริบเตือนไงเตือน
แล้วก็มีป้ายจราจรมีแท่งแบรีเออร์คือป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
เอารถต่างถิ่นจริงจะผ่านเส้นนี้น้อย
ก็คิดว่าไม่น่าจะได้รับผลกระทบมากนักต่อให้น้อยเนี่ย
แต่เราก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียอยู่ดีแหละ
ใช่ขออภัยหน่วยงานนะแต่อย่าให้ชาวบ้านเขาว่าเลย
ว่าเวลาที่เราจะทำอะไรและหน่วยงานไม่คุยกัน
ใช่เมื่อกี้ดิฉันเห็นแล้วแหละว่ามันมีป้ายเหลือง
คือเตือนไว้ว่ามันเป็นทางแคบแต่เชื่อไหมเดี๋ยวเป็นข่าว
เดี๋ยวเผลอบ่ายนี้ลงพื้นที่ดูเดี๋ยวมีคำตอบแน่นอน
ให้ชมประธานลงไปสำรวจนะฮะ ค่ะ